ติดตามการวิเคราะห์กันต่อในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เลยนะครับ ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นการพูดถึงเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญ
โดยเฉพาะเรื่องของระบบการเลือกตั้งนะคะ
ที่มีการระบุว่าจะเป็นการนับคะแนนแบบใหม่
ก็คือในการเลือกตั้งจะใช้บัตรลงคะแนนใบเดียวนะคะ
ทั้งแบบแบ่งเขตรวมทั้งบัญชีรายชื่อ
จุดไหนที่เป็นจุดที่มีความกังวลคะคุณสุภาพคลี่ขจายคะ
ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ ค่ะค่ะ

ผมกำลังนั่งอ่านรัฐมนูลมาตรา
ว่าด้วยที่มาของสอสอบัญชีรายชื่อ

สมาชิกสภา นิติบัญญัติสนชหลายคน

สปทหลายคนบอกอ่านแล้วไม่เข้าใจ
สับสนต้องไปตามไปดูในกฎหมายประกอบรัฐมนูลอีกทีหนึ่ง
ว่าการคิดคะแนนแบบใหม่ที่จะให้ได้มาซึ่งบัญชีรายชื่อนั้นเนี่ย

คณะกรรมการร่างเขาไม่อยากให้คะแนนที่ไปลงแต่ละคะแนนเนี่ยตกน้ำ

เขาไม่อยากให้คะแนนของคนที่ได้สอสอเขต
แล้วไม่คำนึงของคนที่ไม่ได้สอสอเขต
ฉะนั้นวิธีการนี้เขาบอกว่าต้องคิดการนับคะแนนใหม่
ที่จริงระบบบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยมีมาตั้งแต่ปี สี่สิบ

แต่ว่านั่นก็คิดกันตามสัดส่วนอย่างที่เรารู้กันว่า
ใครได้สอสอเขตมาก ก็จะได้สอสอบัญชีรายชื่อมากตามมา
ใครสอเขตน้อยสัดส่วนของบัญชีรายชื่อก็จะน้อยตามมา

แต่ว่าพอเจอหลักคิดแบบนี้ของคณะกรรมการร่าง
บางคนเปรียบเทียบว่าเหมือนกับเราไปเลือกประธานหมู่บ้าน
สมมุติว่ามีคนไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงหนึ่งร้อยคน
คนที่ได้เป็นประธานหมู่บ้านเนี่ย ได้คะแนนแค่สี่สิบ

คำถามก็คือว่าเอ้าแล้ว คนที่ได้คะแนนสี่สิบ จากคนหกสิบเนี่ยเป็นประธานหมู่บ้าน
แล้วเสียงของคนอีกหกสิบที่ไปเลือกคนอื่นล่ะ

ฉะนั้นต้องเอาคนที่ได้คะแนนลดหลั่นลงมาเนี่ย
มาช่วยกันบริหารหมู่บ้านด้วยสิ
จะเป็นหลักคิดนี้หรือเปล่า
คณะกรรมการร่างรัฐมนูล จึงคิดวิธีแบบใหม่
ผมขอ ดูกราฟิกในจอหน่อยนะแล้วก็ อ่านนิดนึง
คำนวณหาสมาชิกสภาผู้แทน

ของแต่ละพักการเมืองให้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้
นำคะแนนรวมทั้งประเทศที่พักการเมืองทุกพักที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง

ได้รับจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง
หารด้วยห้าร้อย ห้าร้อยนี่คือจำนวนสสทั้งสองระบบ
ให้นำผลลัพธ์ตามวัค
ไปหารจำนวนคะแนนรวมทั้งประเทศของพักการเมืองแต่ละพัก
ที่ได้รับจากการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งทุกเขต
จำนวนที่ได้รับให้ถือเป็นจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคของพรรคการเมืองนั้นจะพึงมีได้
นำจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่พรรคการเมืองจะพึงมีได้
ลบด้วยจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบกเขตเลือกตั้งทั้งหมดที่พรรคการเมืองนั้นได้รับเลือกตั้งในทุกเขตเลือกตั้ง
ผลลัพธ์ก็คือจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีราย ชื่อที่พรรคการเมืองนั้นจะได้รับ
ไม่เข้าใจครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ เขาบอกว่าสมมุติว่าพรรคก พรรคกเนี่ยได้สสเขต เอาว่าถล่มทลายเลยครับ ได้สสเขตสองร้อยสี่สิบคน
พักขอลองลงมา ได้สอสอเขต อาจจะแค่ สองร้อย ยี่สิบคน

พอเลือกสสเขตนับคะแนนสสเขตเสร็จแล้วเนี่ยเอาสส เอาคะแนนทั้งหมดอะ อย่าลืมนะขออธิบายซะก่อนว่าเขาใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวกาช่องเดียว
สมาชิกสนชบางคนยังเข้าใจอยู่เลยว่า เขาให้กาสองช่อง คือกาเลือกสสเขต และกาเลือกพรรคไม่ใช่ครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นเบอร์ใบเดียวหรอก
ต้องแบ่งเป็นสองใบ ฉะนั้น ที่ได้ฟังคำอธิบายก็คือว่ากา ทีเดียวเลย
พอได้สอสอเขตแล้วก็เอาสอสอเขตของพรรคกอที่ได้คะแนนมากที่สุด แล้วไปหารคำนวณกับ ห้าร้อยคือตัวเลขจำนวนเต็มของสสทั้งสองระบบ
ร้อยห้าสิบ คนเท่านั้นแหละครับ ถ้าอย่างนั้นอ้าวเมื่อกี้เธอได้สสเขตสองร้อยสี่สิบแล้ว
ก็สอสอบัญชีรายชื่อเพิ่มได้แค่สิบคน เท่านั้นเองตามสัดส่วน
แต่ว่าคะแนนของคนที่รองลงมารวมกันแล้วทุกเขต ที่เขาส่ง
เขาได้คะแนนเขตสสเขตสองร้อยยี่สิบคนก็จริง
แต่ว่าดูคะแนนแล้วเนี่ย เขาควรจะได้สอสอ สองร้อยห้าสิบเหมือนกัน
สมมุติอย่างนี้นะ เขาก็จะได้เพิ่มสสบัญชีรายชื่ออีกตั้งสามสิบ
ฟังแล้วงงใช่ไหมครับ ถ้าท่านงงแปลว่าท่านเป็นคนปกติ
เพราะว่าทุกคนงงหมด ทุกคนงงหมด แม้กระทั่งสปทบางคนก็งง
สปชบางคนก็งงยังยังไม่รู้เรื่องกันเลยว่าตกลงเนี่ย
ที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่อธิบายคร่าว
ฉะนั้นท่านอย่าไปงงตรงนี้ เอาเป็นว่าระบบสัดส่วนผสมแบบนี้
จะเป็นหัวข้อหนึ่งในการถกเถียงกันมากพอสมควร
ถามว่าทำไมต้องมีวิธีคิดแบบนี้ ไม่มีคำอธิบายจากกรรมการร่างเป็นอย่างอื่น
นอกจากบอกว่าเพื่อไม่ให้คะแนนเสียงถูกทิ้งตกน้ำไป
แต่ว่าฝ่ายการเมืองเขาเขาพอเข้าใจได้เขาบอกอ๋อ
กรรมการร่างไม่อยากให้พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งชนะมาเด็ดขาดถล่มทลาย
แล้วเป็นรัฐบาลพรรคเดียว ถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะเป็นรัฐบาลที่ลุแก่อำนาจ
ไม่ฟังเสียงใคร ไม่ฟังเสียงฝ่ายค้าน ไม่ฟังเสียงทักท้วง
เพราะถือว่าเป็นรัฐบาลพักเดียว ไม่ต้องไม่ต้องพึ่งใครว่าอย่างนั้นเถอะ
ฉะนั้นควรจะสกัดไม่ให้มีรัฐบาลพรรคเดียว วิธีการนับคะแนนอย่างที่ว่าเนี่ยครับ
จะไม่มีพักไหนที่จะได้เสียงเกินข้างมากแน่นอน
พอเป็นอย่างนี้คำถามก็คือว่าแล้วรัฐบาลก็ต้องเป็นรัฐบาลผสม
ตรงนี้ก็เป็นประเด็นครับ บ้านเราที่ผ่านมาเนี่ย
รัฐบาลผสมถ้าผสมกันหลายพรรค ปัญหามันจะเกิดขึ้นตรงที่ว่า
แนวนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการจะมาทำโน่นทำนี่มาขับเคลื่อนเรื่องนั้นเรื่องนี้
แต่ว่าถ้าพักการเมืองที่มาเป็นพักร่วมเขาไม่เอาด้วยทำงานลำบากมาก
สมมุติว่าพักที่เป็นพักหลัก หาเสียงกับประชาชนว่า
มาคราวหน้าผมจะมาแก้ปัญหาภัยแล้งทั้งระบบ แต่ปรากฏว่า
พอมาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยเก้าอี้กระทรวงเกษตร
กลับไปตกแก่พรรคร่วมรัฐบาล รัฐบาลขับเคลื่อนอะไรก็ลำบาก
เพราะเจ้าของพักที่ส่งมานั่งกระทรวงเกษตรเขาอาจจะไม่เห็นด้วย
ลักษณะอย่างนี้เคยเกิดมาแล้วในบ้านเราถ้ามีพรรคการเมืองหลายพรรค
รวมกันเป็นรัฐบาลจะมีการต่อรอง จะมีเสียงทักท้วงกว่าจะขยับ
นโยบายหลักๆได้แต่ละเรื่องลำบากมาก อ้าวพอมีรัฐบาลพรรคเดียว
เบ็ดเสร็จ ทำอะไรก็ทำได้คนก็บอกลุแก่อำนาจ
ออกนโยบายที่ประเทศชาติเสียหายก็ไม่มีใครทักท้วง
เพราะเขาถือว่าเขาเป็นรัฐบาลพรรคเดียว ประชาชนมอบฉันทามติมา
ฉะนั้น ข้อดีข้อเสียมันมีด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ ขึ้นอยู่กับว่า
เราจะเห็นข้อเสียมากกว่าข้อดี หรือข้อดีมากกว่าข้อเสีย
ฉะนั้นถ้าเราร่างรัฐมนูลเพื่อป้องกันจุดนี้แต่ว่าไปเกิดปัญหาอีกจุดหนึ่ง
มันก็มันก็จะวนไปวนมากลับมาสู่ที่เดิม ท่านผู้ชมคอยดูแต่ครับว่า
เรื่องที่ผม เล่าให้ฟังวันนี้ จะเป็นประเด็นให้ถกเถียงกันมากว่า
การนับแบบนี้ ยุติธรรมหรือเปล่า แล้วพรรคการเมืองเขาจะหยิบเรื่องนี้
มาเป็นข้อโต้แย้งมากน้อยแค่ไหนก็คอยติดตามนะฮะคุณก๊อฟคุณดาวครับ